ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่นี่ตอนนี้ก็ตกอยู่นะในกรุงเทพ
คือฝนตกลงมาแบบนี้มีบ้านทรงไทยหลังหนึ่งรับน้ำหนักน้ำไม่ไหว
เนี่ยแล้วบ้านทรงไทยหลังนี้นะคุณอายุร้อยกว่าปีคุณดูสภาพสิ
พอน้ำฝนมันลงมารับน้ำหนักไม่ไหวมันถล่มลงมาค่ะ
คนที่อยู่ในบ้านเป็นคุณยายอายุแปดสิบแปดปีแล้วคุณเป็นคุณยายหูหนวก
ดูสิบ้านพังลงมาทับคุณยายจนเสียชีวิตเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่จากสภบางจักรเนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ
รวมถึงป่อเต็กตึงก็ไปตรวจสอบค่ะ

พังถล่มลงมาตรงเสาบ้านที่เป็นไม้
แล้วสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปนำร่างออกมา
คุณยายคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลย
ชาวบ้านมาเก็บพวกเศษกระเบื้องเศษหลังคาออก

นี่คือรูปคุณยายสมัยสาวค่ะ
คุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เอ็มออนปิ่นวิเศษ

ก็เลยต้องประสานเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
อาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกหนักเมื่อคืนหรือเปล่า
เลยทำให้หลังคามันพังแล้วก็ถล่มลงมาแบบนี้

ก็คือคุณตากลมพวงลำเจียกวัยแปดสิบห้าปี
คุณตาก็บอกว่าพี่สาวอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
บ้านนี้อยู่มาตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นกงแล้ว
ปกติก็จะเอาข้าวเอาอาหารมาให้พี่สาวตลอด
พี่สาวพิการทางหูหูหนวกไม่ได้ยิน
ร่างกายแข็งแรงดีแล้วบ้านหลังนี้มันเก่ามากแล้วนะคะ
มันก็ผูกพังไปตามการเวลาแล้วยิ่งมาเจอน้ำฝนอีก
อุ้มน้ำไว้ไม่ไหวก็เลยพังลงมาค่ะ
คุณตาไม่นึกไม่ฝันว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
น้องชายเนอะบอกว่าพี่สาวตายก่อนแล้ว

เดี๋ยวเตรียมนำร่างของคุณยายลิ้นจี่ไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ